คือตอนนี้เราต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดนะคะ
ระมัดระวังทั้งตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วย
หลายสถานที่เขามีมาตรการออกมาค่อนข้างเข้มงวดแล้ว
อย่างร้านสะดวกซื้อเนี่ยวันก่อนฉันแวะเข้าไป
แล้วก็คือไม่ได้ลืมใส่แมสแมสอยู่ในกระเป๋านะ
พอก้าวเท้าเข้าไปตื้อดือปุ๊บพนักงานเบรกอย่างนี้เลยค่ะ
หน้ากากอนามัยด้วยค่ะไม่อย่างนั้นเข้าไม่ได้
แล้วก็รีบหยิบขึ้นมาใส่แล้วก็เข้าร้านไป

หนุ่มลำลูกกาคนนึงนะคะเขาก็จะไปร้านสะดวกซื้อนี่แหละ

คือเดินเข้าร้านไปปุ๊บพนักงานเบรกก่อน
พี่ครับไม่สวมหน้ากากอนามัยเข้าร้านไม่ได้ครับ

เขาก็เลยเหมือนจะหงุดหงิดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ
แล้วเขาก็เหมือนป้องปากแล้วก็พ่นน้ำลายใส่พนักงาน

เนี่ยโอ้โห
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด เมษายนประมาณสักสองทุ่มค่ะ
เป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมันลำลูกกาคลองสี่
เขาจะมีพนักงานคอยยืนตรวจวัดอุณหภูมิอยู่หน้าร้านแบบนี้
เกือบจะทุกสาขาอยู่แล้วนะของร้านสะดวกซื้อเนี่ย
แล้วผู้ชายเสื้อเขียวคนเมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็เดินตรงรี่เข้ามาเลย
จะเข้าร้านแหละเนี่ยน้องเขาก็เบรกไว้พี่ไม่
เป็นการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ
มาตรการของร้านสะดวกซื้อในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปตรวจสอบที่ร้านสะดวกซื้อนี้

ซึ่งน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อคนนี้เขาแจ้งความด้วยนะคะ
กับพันธุ์ตำรวจตรีธาราพงศ์ภูมิถิ่นเวอร์สารวัตรสอบสวนสพคูคตจังหวัดปทุมธานี
ล่าสุดบ่ายสองโมงวันนี้ค่ะไม่ต้องรอให้ตามตัวนานนะคะ
ผู้ชายเสื้อเขียวในคลิปเดินทางมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.คูคตเรียบร้อยแล้ว
หลังจากเห็นภาพตัวเองออกไปตามหน้าสื่อต่างเขาก็บอกว่า
เขาบอกว่าผมไม่ได้ไปหาเรื่องน้องหรือทำร้ายอะไรน้องเลยนะ
พอน้องบอกไม่ให้เข้าผมก็ไม่เข้า
และที่เห็นผมทำท่าแบบป้องมือแล้วก็เหมือนพ่นน้ำลายอะ
แค่ทำท่าทางหยอกล้อเฉยไม่ได้พ่นน้ำลายจริง
เขาบอกว่าถ้าดูภาพคลิปดีจะเห็นว่าน้องอมยิ้มด้วย

น้องนี่คือน้องที่นอนอยู่หรือเปล่าที่พื้นเนี่ย

ไหนลองดูซิเขาอมยิ้มเหรอ
ทำท่าไม่ได้พ่นจริง
แต่ก็ไม่เห็นมองไม่เห็นจริงค่ะว่าน้องยิ้มไม่ยิ้มอะนะ
แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะแค่แกล้งหยอกล้อหรือว่า
พ่นจริงไม่พ่นจริงก็ตามพฤติกรรมภาพที่ออกมาแบบนี้
ไม่เหมาะสมยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ
เขาโดนสพคูคศเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาท

กระทำให้ของโสโครกเปรอะเปื้อนหรือน่าจะเปรอะเปื้อนตัวบุคคลหรือทรัพย์

นี่ยังดีนะเขาใจดีไม่โดนพรบควบคุมโรคติดต่อ
ใช่ครับมันจะหนักมากกว่านี้นะ